ท่านผู้ชมครับดูสถานการณ์ทางการเมืองกันหน่อยกันแล้วกัน
นะเรื่องการจับคั่วรัฐบาลจะได้เสียงเพิ่มมากขึ้นแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แต่ดูเมื่อวานนี้ก่อนนะฮะ ค่ะ
มันมีควันหลงตามมานะครับ เมื่อวานนี้ที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะฮะ ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่ทราบพักเพื่อไทยแล้วก็พักภูมิใจไทยเนี่ย
แถลงข่าวร่วมกันในการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลคั่วใหม่ ค่ะ
บอกว่าเริ่มต้นสองพรรคนะฮะได้รวมกันแล้วณขณะนี้ก็คือสองร้อยสิบสองเสียง
หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงบวกกับอีก เจ็ดสิบเอ็ด เสียงของพรรคภูมิใจไทย
ตอนที่แถลงข่าวอยู่ที่ที่ทำการพักเพื่อไทยเนี่ย อันนี้คือด้านนอกนะ
ค่ะใช่ค่ะแต่ด้านในเนี่ยคุณหมอชนน่านหัวหน้าพักเพื่อไทย
แถลงข่าวเสร็จนี่บอกฝากบอกสื่อมวลชนหน่อยนะข้างนอกเนี่ยรู้สึกจะมีผู้ชุมนุมมา
ให้ระวังตัว ใช่ค่ะ ยังไงระวังตัวกันหน่อย พรรคภูมิใจไทยเองคุณอนุทิน
นะคุณศักดิ์สยามเลขาธิการพักคุณอนุทินหัวหน้าพัก
รองหัวหน้าพักอีก ท่านหนึ่ง คุณพิพัฒน์รัชกิจประการ สืบเนื่อง มาจากการ ที่ได้ หารือชนคุณพิพัฒน์ใช่ ค่ะ
ว่าจะออกได้นี่ก็โอ้โหถึงขั้นคุณพิพัฒน์นี่ต้องลงไปเจรจากับผู้ชุมนุม
ลงจากรถเลยค่ะ ในฐานะหัวหน้าพรรค ซึ่ง นอกจาก บรรดาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ของทางพักเพื่อไทยเพราะว่าเขาเคยเจอมาก่อนแล้ว
เมื่อวานนี้นี่เขาก็พยายามมากั้นอะไรกันอย่างเต็มที่นี่เอาไม่อยู่นะฮะ

สุดท้ายเนี่ยสื่อมวลชนเมื่อวานนี้โดนหางเลขอีก

ตอนนั้นโดนแป้งไปทีนึงใช่ไหมกลุ่มทะลุวัง

มีนักข่าวเนี่ยโดนขวดน้ำปลาใส่เข้าไปเนี่ยโดนหน้าเข้าจมูกพอดีนะครับ

เฮ้ยมันโดนตัว
โดนนักข่าว โดนนักข่าวอีกแล้วครับ
สองคนแล้วครับ
พี่คนที่เขาโวยวายเขาก็โดนพูดนะครับ
มาทำไมมันโดนนักข่าวเนี่ย

ข้างพี่เขาครับ ไม่ต้องทำข่าวพี่ไม่ต้องทำพี่อะพี่ไปที่อื่นมึงอะไปที่อื่น ขอโทษไม่มีสักคำงงมากพี่ไม่ต้องทำเห็นกรีดวิดวัดเลยไม่ต้องทำจบ ใจเย็นครับใจเย็นค่อยคุย ปากดี

ฉันไปดีกว่าครับ

คือ

นี่ฮะไม่รู้ว่าตอนนั้นเขาจะเครื่องใส่ใครนะแต่มันเข้าหน้านักข่าวพอดีนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็เคยโดนแป้งใช่ไหมเคยโดนพลุ

แล้วเนี่ยเห็นบอกว่าเนี่ยโดนหน้านักข่าวเสร็จเนี่ยบุ้งนะคะก็พูดขึ้นมาเลยก็ไปทำข่าวที่อื่นไม่ต้องทำแล้ว
คือมันไม่ได้มีคำขอโทษอะไรออกมา

ก็เลยบอกไม่ต้องทำก็ไม่ต้องทำข่าว

เลยใส่กับนักข่าวทางตะวันนะครับ
น้ำปลาใส่ แล้วมาขอโทษแทนบุ้ง
ตะวันนะฮะ แต่แต่สื่อมวลชนก็บอกโอ้โหคือถ้าบุ้งมา

สิริวัณรักษัตริย์นะฮะ สุดท้ายบุ้งก็ไม่ได้มา
ในการไปติดตามทำข่าวที่ภาคเพื่อไทย
แล้วกลุ่มทะลุวังเวลาเขาไม่พอใจท่าทีของเพื่อไทยแล้วเขามาเนี่ย

โอ้โหมันก็กระทบมาถึงสื่อมวลชนด้วย

มวลชนก็พยายามจะสื่อสารกับทางบรรดากลุ่มผู้ชุมนุมทะลุวังนะฮะ
ซึ่งก็เป็นรุ่นน้องของรุ่นน้องสื่อมวลชนทั้งนั้น

สื่อมวลชนไม่ใช่คู่กรณีกับทะลุวังนะ

แต่ก็ต้องเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน

ซึ่งเวลาทำอะไรก็ต้องมีสติด้วย
หรือเออมันพลาดมันพลั้งไปก็เอ่ยปากขอโทษกัน

พอเมื่อวานมีสื่อโดนขวดน้ำเข้าไป

คือจริงแค่ขอโทษก็พอแล้ว
เพราะเธอเองก็ยังบอกตะวันแบบนั้นด้วย
ว่าแค่ขอโทษก็พอคืออยากให้บุ้งมาขอโทษนะคะ
เพราะคนที่มาขอโทษไม่ใช่คนที่ทำ

แถมมันยังมีวาถะอะไรต่างออกมาอีก
เนี่ยนะฮะ อ่า เมื่อวานก็จะเป็นภาพที่
คุณพิพัฒน์ใช่ไหม ค่ะใช่ค่ะ
ตอนที่รถจะออกแล้วออกไม่ได้

ไม่ทราบ ไม่รู้เลยเหรอคะว่ามีประชาชนตายไปกี่คน

ไม่ทราบเลยเหรอคะสองหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบสามคนนี่ท่องมาแล้วรู้
ไม่ทราบครับ มึงเยียวยาให้เขายังแต่ละคนอะฮะทางภูมิใจไทยอะมึงนี่คือของภูมิใจไทย เดี๋ยวแตะต้องตัวกู อุ้ยไม่แตะต้องตัว เชิญเลย
ไม่จำเป็นกูไม่จำเป็นต้องคุยกับไอ้พรรคพวกฆาตกรดีๆ

ไม่ทันเอง อะไรจะทำอะไรเขา ผมทำ
มันระเบิดระวัง
นี่ฮะคือตอนที่คุณพิพัฒน์รถออกไม่ได้

ทางกลุ่มทะลุวังก็มีบุ้งถือทรโขงอยู่อยู่ดีพลุควันมา

ก็เจอพลุควันกันเข้าไปแล้วก็ไปเจอขวดน้ำอีกไง

ขึ้นรถไปเลยนะคะจังหวะนี้แต่ขึ้นรถไม่ได้ออกนะคะพี่อุ๋ย

เรียกร้องต่างๆเนี่ยแต่ว่าขอบเขตหรือว่าสิทธิต่างๆเสรีภาพต่างๆเนี่ยมันควรจะมีขอบเขตแบบไหนอย่างไร หรือจะมีใครที่ ค่ะ
จะสามารถเข้ามาที่จะเออทำความเข้าใจกับกลุ่มทะลุวังได้บ้าง
จะเป็นพักการเมืองไหนก็แล้วแต่ว่า เออเราควรจะมีขอบเขตแบบไหนอย่างไร
ใช่ นี่ตรงจุดตรงนี้เจ้าหน้าที่นะฮะ
คือเสื้อแดงจะเป็นเจ้าหน้าที่ของทางเพื่อไทยเขา
ค่ะก่อนอันนี้เขาก็โดนโป้งโดนแป้งอะไรเข้าไป

ทีนี้ถ้าเกิดจะนับในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
นี่คือเมื่อวานวันจันทร์ใช่ไหม ใช่ค่ะพี่อุ๋ย
มันจะมีวันอาทิตย์ใช่ไหม ที่กระทรวงวัฒนธรรม ใช่
กลุ่มทะลุวังวันนั้นก็ไปเพื่อไปต่อต้านสวนะฮะ
ที่ไปไปงานที่กระทรวงวัฒนธรรมนะฮะ
อันนี้คือตรงนี้นะฮะ ก็ไปแจกพวกแผ่นกระดาษนะครับ
ก็เนี่ยค่ะสวตำรวจเนี่ยอะไรเนี่ยตระบัดสัตว์เนี่ยค่ะ
กระดาษที่ปริ้นมานะคะ ใช่ค่ะ แล้วมีพ่นสีสเปรย์
ที่พื้นที่แผ่น ป้ายแผ่นผ้าต่าง นะฮะ
กระทรวงวัฒนธรรมตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าวันนี้นะฮะเรื่องการดำเนินการกับกลุ่มทะลุวังเนี่ย
ทั้งกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็ที่ที่ทำการพักเพื่อไทย
ตรงกระทรวงวัฒนธรรมก็จะใส่หน้ากากมากันนะ
ที่กระทรวงวัฒนธรรมนะครับตำรวจเนี่ยนะฮะ
ก็จะแจ้งข้อหากับผู้ที่ไปกระทำความผิดทำผิดกฎหมายเนี่ย
ทั้งเรื่องบุกรุกทำให้เสียทรัพย์แล้วก็พรบรักษาความสะอาดนะครับ
ตอนนี้กำลังดำเนินการออกหมายเรียกบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ตำรวจบอกว่าแม้จะใส่หน้ากากแต่ก็รู้ได้ว่าเป็นใครอะไรยังไง
เมืองต้นในขณะนี้ในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมกลุ่มทะลุวัง
ก็จะมีบุ้งมีตะวันมีหยกนะฮะแล้วก็พวกอีกสิบแปดคนนะครับ
ส่วนที่พักเพื่อไทยซึ่งจะมีอยู่หลายเหตุการณ์
ล่าสุดคือเมื่อวานนี้ พบตรบอกว่า มีผู้เสียหายติดต่อมาแล้ว
ว่าเดี๋ยวจะมาแจ้งข้อหาดำเนินคดี
ก็ข้อหาก็ลักษณะเดียวกันกับที่เกิดขึ้นที่กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
ซึ่งทางตำรวจบอกว่าก็ต้องฝากเตือนเอาไว้นะ
ไม่ใช่ฝากเตือนแค่เรื่องการทำผิดกฎหมาย
แต่หลายคนเนี่ย เคยทำผิดกฎหมาย แล้วได้รับการประกันตัวอยู่

ถ้าเป็นการทำผิดซ้ำเนี่ยจะถูกเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราว
เพราะฉะนั้นตำรวจก็ขอฝากเตือนด้วยว่าสิทธิของการชุมนุมเนี่ยมันมีอยู่

เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจตรงนี้กันด้วยนะฮะ
ส่วนหนึ่งของการเมืองไทยในช่วงเวลานี้